เจ้าของห้องเสื้อชื่อดังดวงใจบิส
ตามหาแม่ซึ่งแม่อายุเก้าสิบปีแล้ว
บอกว่าแม่หายไปอย่างไร้ร่องรอย
จนตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าของห้องเสื้อบอกว่า
จริงแล้วพี่สาวของตัวเองเป็นคนนำแม่ไป

ก่อนหน้านี้แจ้งความเอาไว้แล้วแต่ไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยวอนขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เร่งแก้ปัญหานี้ค่ะ
นายกิรติชลสิทธิ์เจ้าของห้องเสื้อดวงใจบิสได้เปิดแถลงข่าว
ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีนางสมพรชลสิทธิ์อายุเก้าสิบปีมารดา
ถูกนายอาภากรในวัดหลานชายซึ่งเป็นบุตรของนางดวงใจ
ในวัดพี่สาวของตัวเองนำตัวออกจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
นายกิรติได้เรียกร้องให้นางดวงใจนำตัวมันดากลับคืนมา
ให้อยู่กับตัวเองที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อให้ญาติพี่น้องคนอื่นสามารถดูแลได้ตลอดเวลาเมื่อต้องการ
นายกิรติอ้างว่านางดวงใจไม่ใช่พี่สาวโดยสายเลือด
และมีความประสงค์เป็นผู้อภิบาลมารดาแต่เพียงผู้เดียว
เพราะว่าต้องการทรัพย์สินมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท
เนื่องจากครอบครัวมีพี่น้องสี่คนค่ะ
แต่ขณะนี้เสียชีวิตไปแล้วสองคน
นอกจากนี้นายกิรติได้ร้องขอความช่วยเหลือ
จากพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ให้เข้ามาช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น
เพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมดนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีการตั้งทนายความ
เพื่อขอยื่นเรื่องเป็นผู้จัดการมรดก
และเป็นผู้อภิบาลดูแลมารดาแต่เพียงผู้เดียวต่อไปค่ะ